ตามความคืบหน้ากันหน่อยนะคะสำหรับคดีฆ่าโหด
คนพ่อแม่ลูกชาวไทยใหญ่ที่อำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่
คือเขาเป็นคนดูแลคนทำสวนลำไยอยู่ที่นั่น
ตรคนก็จะไม่ค่อยรู้แต่อยู่เนี่ย
ล่าสุดวันอาทิตย์แล้วหลังจากนั้นติดต่อไม่ได้
จนกระทั่งยี่สิบสองตุลาคมไปเจอเป็นศพอยู่ในบ้านกันสามศพเลยนะคะ
โดนของมีคมทั้งฟันทั้งแทงเต็มร่างไปหมด
มีมีดเปื้อนเลือดมีค้อนเปื้อนเลือดตกอยู่ด้วย
ตอนแรกตำรวจตั้งประเด็นเอาไว้สองปมด้วยกันว่าอาจจะเป็นเรื่องของการชิงทรัพย
หรือไม่ก็เป็นปัญหาส่วนตัวเพราะว่าครอบครัวนี้เนี่ยเขาขยันทำงานพอทำงานมีเงินก็จะเอาเงินเก็บไว้ที่กระท่อมนี้แหละค่ะมีไปซื้อพวกแหวนซื้อทองมาเก็บเอาไว้ด้วย
เหล่านั้นเนี่ยมันหายไปด้วย ล่าสุดนะคะตำรวจบอกว่า พอจะรู้แล้วว่าคนร้ายเป็นใคร
ไม่น่าเชื่อเลยว่าคนร้ายเนี่ยคือคนในสายเลือดเดียวกัน
น้องชายแท้ของนายจันตะผู้ตายนายธรรมะนี่แหละค่ะ
คือคนสุดท้ายที่อยู่กับกลุ่มผู้ตาย
เรื่องนี้พันธ์ตำรวจเอกวินิจฉัยพินิจศักดิ์ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูทรเชียงดาว
เป็นคนบอกให้ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีฟังนะคะ
คือตำรวจเขาทำงานกันหนักมากไปไล่ตรวจดูกล้องวงจรปิดทั้งหมด
เขาก็เลยไปเจอว่านายธรรมะน้องชายนายจันตะผู้ตายเนี่ย
อยู่ด้วยกันกับครอบครัวนี้เป็นคนสุดท้าย
แล้วก็สอดคล้องกับพยานด้วยที่เล่าให้ฟังว่า
นายธรรมะจะมาเยี่ยมนายจันตะและครอบครัวที่เกิดเหตุในวันที่ ยี่สิบ ตุลาคมที่ผ่านมา
นั่งดื่มเหล้ากันจนเมา
ไม่แน่ใจว่าอาจจะมีปากเสียงกันก่อนลงมือฆ่าพี่ชายและครอบครัวหรือเปล่า
เบาะแสล่าสุดที่ตำรวจเจอก็คือ
นายธรรมะคนนี้เนี่ยนั่งรถออกจากอำเภอเชียงดาวไปหมู่บ้านอรุโนไทยที่ติดชายแดนไทยพม่า
แล้วก็ข้ามไปยังประเทศเพื่อนบ้านเรียบร้อยแล้วค่ะ

แล้วก็ตำรวจบอกด้วยที่บอกว่าตอนแรกคิดว่าคนร้ายน่าจะมีไม่ต่ำกว่าสองคนใช่ไหมคะ
ก็มีนายธรรมะแล้วก็น่าจะมีผู้ร่วมก่อเหตุอีกหนึ่งคนอีกสองคนมากกว่านั้นด้วย
เพราะอย่างที่บอกว่าในที่เกิดเหตุมีทั้งมีดมีทั้งค้อนแล้วก็มีท่อนไม้ที่เปื้อนเลือด
เพราะว่าฆ่าคนสามคนเนี่ยนะมันก็คงจะไม่ได้ทำคนเดียวได้ง่าย

มันก็เป็นไปได้แหละแต่ว่าดูแล้วมันน่าจะมีคนร่วมมากกว่า
ทีนี้ตำรวจตอนนี้กำลังอยู่ระหว่างประสานขอความร่วมมือประเทศเพื่อนบ้านติดตามตัวนายธรรมะมาสอบปากคำเพื่อจะคลี่คลายคดีนี้นะคะ
นี่คืออาวุธสามอย่างที่เจออยู่ที่บ้านพัก ทีนี้นางลูลุงดู่น้องสาวของผู้ตายแล้วก็พี่สาวของนายธรรมะเนี่ยนะก็บอกว่า
จริงแล้วนายธรรมะเป็นคนดีนะจิตใจดี ยังหาเหตุผลหรือแรงจูงใจที่ก่อเหตุแบบนี้ไม่เจอเลย
ถามถึงเรื่องเงินล่ะเขาเดือดร้อนเรื่องเงินมีปัญหาเรื่องเงินหรือเปล่าพี่สาวก็บอกว่าก็ไม่นะ
นายธรรมะเองก็ทำงานอยู่ที่กรุงเทพ แถมนายจันตะกับนายธรรมะก็เป็นพี่น้องที่สนิทสนมกันมากไปมาหาสู่กันตลอด
ส่วนตัวไม่เชื่อเลยว่าน้องชายจะฆ่าพี่ชายได้ลงคอเป็นไปไม่ได้
คนลีค่ะ ธรรมะกับจันตะนี่ความสัมพันธ์เขาเป็นยังไงบ้างเขาสนิทกันไหม ก็สนิทค่ะเขาไม่ค่อยว่าอะไรกัน
สามศพพ่อแม่ลูกที่ถูกฆ่าทิ้งอยู่ในกระท่อมเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับ
ก็อยู่ในสองห้องนะครับในห้องในกระท่อมกลางสวนลำไย
ห้องหนึ่งมีนายจันตะอายุสี่สิบนะครับ
ก็ถูกแทงเข้าที่ร่างกายหลายแห่งถูกฟันเข้าที่บริเวณหางตาด้านซ้าย
ท้ายทอยก็ถูกของมีคมเฉือนไปอีกสองแผลนี่นะฮะ
แล้วมีศพใกล้กันก็คือนางอ่อนอายุห้าสิบห้าภรรยาของนายจันตะ
ออนนี่ถูกฟันเข้าที่ใบหน้าแล้วก็หน้าผากนี่เป็นแผลขนาดใหญ่
ข้อแขนด้านซ้ายถูกฟันเกือบขาดนะครับที่ไทยทอยก็มีบาดแผลโดนฟันเหมือนกัน
ส่วนอีกห้องนึงมีศพของลูกสาวของนายจันตะกับนางอ่อน ลูกสาวชื่อนางสาวคำอายุยี่สิบแปดนะครับ
สภาพศพคือนอนตะแคงอยู่ลักษณะเหมือนกับถูกกดศีรษะลงกับพื้น
แล้วถูกของแข็งทุบที่ไทยทอยจนเป็นแผลชะกันนี่ฮะ
ขายเมล็ดงาดำได้เงินมาหมื่นกว่าบาทแล้วก็กลับมาที่บ้าน
คนร้ายคาดว่าจะใช้มีดใช้ค้อแล้วก็ท่อนไม้ในการก่อเหตุ
ก็คือบุกมาทำร้ายทั้งสามคนทั้งทุบทั้งฟันทั้งแทง
จนเสียชีวิต แล้วก็ลื้อค้นเอาทรัพย์สินไปซึ่งทรัพย์สินที่หายไปก็คือ
สร้อยคอทองคำน้ำหนักสร้อยคอทองคำสองเส้น
แหวนทองคำสองวงแล้วก็เงินสดอีกหลายหมื่นบาทที่ผู้ตายเขา
เวลา ขายของได้ได้เงินอะไรมาก็มาเก็บเอาไว้ที่บ้าน
ทีนี้นายอุดมยอดดีเจ้าของสวนลำไยแล้วก็นายจ้างก็เล่าให้ฟังค่ะว่าครอบครัวเนี้ย
เขามาทำงานเฝ้าสวนลำไยแล้วก็รับจ้างทำงานให้เขามาแปดปีแล้วค่ะ
เป็นครอบครัวดีขยันขันแข็งทำงานเก็บเงินได้ก็อย่างที่คุณภาคภูมิบอกอะค่ะ
จะไปซื้อทองคำมาเก็บหอมรอมริบเอาไว้ที่ผ่านมาไม่เคยเห็นครอบครัวนี้มีเรื่องกับใครเลย
ทีนี้วันอาทิตย์ที่ผ่านมายี่สิบตุลาคมเขากับนางอ่อนเนี่ยถางย่าอยู่ในสวน
นางอ่อนก็บอกว่าเออเดี๋ยวเย็นวันนี้เนี่ยน้องชายจันตะที่ชื่อว่าธรรมะจะมาหานะ
จนกระทั่งวันจันทร์ยี่สิบเอ็ดตุลาคมนายอุดมมาสวนลำไยให้อาหารไก่
ก็ไม่เจอทั้งสามคนค่ะตอนแรกก็เข้าใจว่าเออคงไปทำงานรับจ้างที่อื่นละมั้ง
กระทั่งเมื่อวาน ยี่สิบสอง ตุลาคมก็ยังไม่เจอทั้งสามคนอีก
ประตูบ้านก็ล็อกไว้เหมือนเดิมข้าวของที่วางอยู่หน้าบ้าน
มันอยู่ที่เดิมซะจนเขารู้สึกผิดสังเกตว่าหายไปไหนไม่กลับมาบ้านกันเลยเหรอ
ก็เลยโทรศัพท์ครับโทรศัพท์เนี่ยได้ยินเลยว่ามือถือดังอยู่ในบ้าน
อืมแต่ไม่มีคนรับไม่มีเสียงตอบรับอะไรใดทั้งสิ้น
เขาก็รู้สึกเลยว่าโอ้มันไม่ใช่แล้วล่ะมันดูแปลกแล้วล่ะ
แจ้งกับกำนันช่วยกันงัดประตูบ้านเข้าไป
ก็เจอนางคำนอนตายอยู่ค่ะ

ก็เจอศพของนายจันตะกับนางอ่อนอนตายคู่กัน
คนมันดีมันก็ปีสองปีมันก็ไล่เถิดกันแล้วกัน

หมู่พวกเดียวกัน ญาติญาติกันแหละ แต่ตี ตอนที่หูทราบมาเนี่ย เคย
ไปมาหาสู่กันอะ บางทีก็อาจจะพูดว่าปีอ้ายมีอย่างมีเงินมีทองเนี่ย
ในกรณีเนี่ยนะครับ ตำรวจก็ไล่ล่าตัวเต็มที่อะค่ะ
ประสานไปทางตำรวจของประเทศเพื่อนบ้านแล้วแล้วก็รวมถึงติดตามเรื่องของสัญญาณโทรศัพท์ด้วย
แล้วก็ส่งชุดไล่ล่าเนี่ยไปตระเวนดูตามแนวชายแดนทั้งหมดอืม